แชมป์โลกเจ็ตสกีวัย สิบสี่ ปี
ขี่เจ็ตสกีแล้วพลัดตกน้ำ
เจอคันหลังชนซ้ำจนเสียชีวิตคาที่
พ่อแม่ตัดสินใจแจ้งความเด็กเก้าขวบคู่กรณี
ถามตรงๆกับจอมขวัญ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที